ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถบรรทุกน้ำมันนะคะไปพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วปรากฏว่าเสียงดังสนั่นเลยนะคะไฟลุกท่วมพลึบแบบนี้
แต่ว่าไฟที่มันลุกท่วมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไหม้แค่รถสองคัน
มันลักษณะคือเหมือนไฟลามทุ่งอะค่ะ
ลามไปติดบ้านเรือนประชาชนร้านค้าแล้วรถของชาวบ้านชาวช่อง
จอดบริเวณนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายหลายคันเลยนะคะ
คือชาวบ้านก็หนีตายเลยนะฮะเพราะว่ารถน้ำมันที่ถูกชนเนี่ย
คือน้ำมันมันรั่วไหลอยู่บนพื้นถนนด้วย
รถดับเพลิงมากัน สี่สิบห้าสิบ คัน ใช่คุณสืบสกุลนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือทางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
บนถนนสายสองสี่โชคชัยเดชอุดมมุ่งหน้า
ไปทางอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะพอมาถึงใกล้สี่แยก
กลางอำเภอหนองกี่อะค่ะรถคันนี้รถบรรทุกน้ำมัน
เกิดเสียหลักพุ่งชนเข้ากับรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นครับเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้จากนั้นก็มีเปลวไฟลุกท่วมรถทั้งสองคัน
แล้วปรากฏว่าน้ำมันมันยังรั่วไหลไปตามพื้นถนน
ท่อระบายน้ำไฟลุกไหม้อาคารบ้านเรือนร้านค้าของประชาชน
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะนับไปนับมาเนี่ย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยบ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็ร้านค้าไม่ต่ำกว่าสิบคูหานะคะครับยังไม่หมดค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นไฟเนี่ยมันยังลามไป
ไหม้รถยนต์แล้วรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
กว่า ยี่สิบ คัน นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นค่ะมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังเป็นระยะระยะ
สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงต่างพากันวิ่งหนีตาย
เอาชีวิตรอดออกมานะคะ ใช่ แล้วมันเกิดกลางดึกไงคุณนะ
ทุกคนไม่รู้เหตุการณ์แล้วฮะได้ยินแต่เสียงแล้วก็มีไฟไหม้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
หนีตายกันกลางดึกเป็นเหตุระทึกนะครับ ค่ะบางคนนี่ยังหลับอยู่เลยนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนนะคะครับอ่าคุณผู้ชมแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ย
เขามีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดน่ากลัวมาก
ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ตอนแรกก็ระเบิดเสียงระเบิดดังมากค่ะ
ครับ ห้าลูกค่ะหลังจากนั้นก็ไลค์อะไลค์เลยอะค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์สดดูเหตุการณ์ตลอดตกใจไหมพี่ โหตกใจมาก
ก่อนก่อนหน้าที่จะได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องเนี่ยครับ
พี่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมครับอุบัติเหตุไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงเสียงระเบิดแรงแล้วก็ไฟลุกเลยค่ะ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปนะคะทั้งกู้ชีพกู้ภัยรถดับเพลิง
ในพื้นที่หนองกี่เองก็ดีอำเภอใกล้เคียงก็ดีค่ะ
ระดมกันมามากกว่าห้าสิบคันนะคะคือรถหวอเนี่ยวิ่งกันวุ่นเลย
เสียงดังสนั่นเลยนะฮะ ค่ะนั่นแหละมาลำเลียงผู้บาดเจ็บหลายคน
ที่ถูกไฟลวกออกจากพื้นที่เพื่อไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ช่วยกันระดมเร่งฉีดสารเคมีแล้วก็น้ำเพื่อดับไฟที่ลุกไหม้รถยนต์
อาคารบ้านเรือนของประชาชนคือบรรยากาศโกลาหลมากค่ะ
เพื่อสกัดไม่ให้เพลิงลุกลามไหม้เป็นวงกว้าง
ฉะนั้นแล้วความเสียหายอาจจะมากกว่านี้นะคะ ส่วนคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
แล้วก็รถพ่วงทราบว่าสามารถหนีตายออกมาได้อย่างหุดหวิด
ก่อนที่ไฟจะลุกพลึบทั้งคันค่ะ คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์
ไฟไหม้ใหญ่เลยนะคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมง
จะสามารถควบคุมเปลวเพลิงไว้ได้ทั้งหมดตามท่อระบายน้ำตั้งแต่บริเวณ
สี่แยกไฟแดงไปจนถึงหมวดการทางหนองกี่ระยะทางตรงนี้เกือบหนึ่งกิโลเมตร
ครับเพราะว่าน้ำมันมันไหลไปตามท่อระบายน้ำนะคุณ
คือน้ำมันในถังน้ำมันของรถคันนี้
สี่หมื่นลิตรนะคุณสามเพลา เยอะมากนะฮะ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
หลังจากที่เอาล่ะสี่ชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จแล้ว
หลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนย้ายซากรถออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อเคลียร์พื้นผิวการจราจร
ให้สามารถรถให้รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถแล่นไปได้ตามปกตินะคะ
ส่วนในอำเภอหนองกี่คุณวิรัตกลิ่นขจรก็ลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุ
บอกบอกแบบนี้นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พบว่ารถบรรทุกน้ำมันคันเกิดเหตุ ได้บรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงมาจากจังหวัดระยอง
จะไปส่งที่จังหวัดศรีสะเกดแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าสาเหตุของอุบัติเหตุตอนแรกเนี่ย
มันเกิดจากอะไรหนึ่งคนขับหลับในหรือรถของเขาเองเนี่ย
เกิดขัดข้องประการใดนะคะส่วนการช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายนั้นนะคะทางในอำเภอหนองกี่บอกว่า
เดี๋ยวจะประสานไปยังทางบริษัทบรรทุกน้ำมันว่ามีการทำประกันที่จะจ่ายชดเชย
เงินเยียวยาอย่างไรในส่วนของทางอำเภอก็จะใช้ตามระเบียบของทางราชการ
ในการช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุครั้งนี้ค่ะ ครับทางอำเภอบอกโอ้เป็นเหตุใหญ่มากของอำเภอเลยนะครับ
ไหม้สถานอำเภอแล้วก็ถือว่าเป็นทะเลเพลิงเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
มีชาวบ้านออกมาให้ข้อมูลอีกใช่ไหมฮะ ใช่คุณจุรีรัตน์ศรีโสพิษสวัสดิ์นะคะ
เจ้าของร้านขายสินค้าเบ็ดตะเล็ดคือเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือบอกว่า ใช่ค่ะ แล้วดูร้านเธอเสียหายหนักนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับครอบครัวนอนอยู่บนบ้าน
แล้วเห็นเพลิงลุกไหม้ที่บริเวณหน้าร้านตอนแรกก็คิดในใจว่า
ใครมาลอบวางเพลิงหรือเปล่าพอลงมาดูค่ะ
เห็นไฟลุกไหม้รถพ่วงทั้งสองคันแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าร้าน
ไหม้เสียหายทั้งหมดสามคันนะคะไฟยังลุกลามไปไหม้ฝ้าเพดาน
ไหม้หน้าร้านเสียหายตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
พยายามที่จะใช้สายยางฉีดแต่ก็ไม่สามารถดับได้ค่ะ
ช่วยกันดับเพลิงคือสภาพเสียหายทั้งหมดค่ะ
เฉพาะร้านของตัวเองคาดว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทางบริษัทน้ำมัน
ซึ่งเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุแล้วก็การเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ย
มาช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของทรัพย์สินที่เสียหายไปด้วยนะคะ

ประเมินว่าความเสียหายครั้งนี้มูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบล้านบาท
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต้องรอตำรวจตรวจสอบ
แล้วก็เดี๋ยวคนขับทั้งสองคนต้องนำตัวมาสอบปากคำต่อไป
เพราะว่าเป็นรถน้ำมันของบริษัทมนทรานสปอร์ตนะฮะ
เจ้าของรถนะครับบริษัทนะฮะก็ต้องมาดูแลความรับผิดชอบด้วยนะฮะ